เหตุการณ์ตื่นตระหนกค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์มีคนแชร์ภาพกันเยอะ
เมื่อวานเห็นพี่มิวพี่มิ้นอ่านข่าวก็มีข่าวแบบน้ำทะลักน้ำไหลหลากในภาคใต้
เล่าข่าวไปเองเมื่อวานข่าวเช้าข่าวค่ำเลย
ใช่นะคะแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยพอปรากฏเป็นคลิปอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
เหตุการณ์น้ำทะลักที่หลายคนก็ตกใจกันเนี่ย ใช่ภาพนี้ล่ะ อืม
ปรากฏ คุณผู้ชมเช็คก่อนแชร์กันหน่อย คลิปน้ำป่า คีรีวงนะคะ
ก็พบว่าจริงๆแล้วตรวจสอบจริงๆเนี่ย
ก็เป็นข่าวเท็จนะคะคุณผู้ชม เป็นภาพเหตุการณ์สุดระทึกนะคะ
ขณะน้ำป่าไหลทะลักลงมาตามลำธารน้ำตกหลังจากมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งคลิปนี้ก็โพสต์ไว้โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง อ้างว่าเป็นเหตุการณ์น้ำป่าจากเทือกเขาหลวง
ไหลบ่าลงมาที่น้ำตกหนานผินท่าหา บ้านคีรีวง อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช
เจ้าของคลิปเนี่ยบอกด้วยว่าโชคดีไม่มีใครลงเล่นน้ำ
จึงไม่มีใครได้รับอันตรายนะคะ ซึ่งคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ย
ไม่กี่ชั่วโมงผู้คนก็แห่แชร์แล้วก็ชมคลิปไปเกือบ สามหมื่น ครั้ง
ส่วนใหญ่ก็พากันตื่นตระหนกกังวลถึงความปลอดภัย
เนื่องจากน้ำตกแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง
นักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาตินิยมมาเล่นน้ำ
แล้วก็ถ่ายภาพเซลฟี่กันบนสะพานแขวนเป็นประจำค่ะ ยังไงก็ตาม
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านคีรีวงเนี่ยเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ตั้งข้อสงสัยกันนะคะว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
เนื่องจากยังไม่เคยเห็นน้ำตกหนานหินท่าหาอยู่ในสภาพน่ากลัวขนาดนี้มาก่อนนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็ตรวจสอบที่มาของคลิปวิดีโอ
พบว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่น้ำตกชื่อดังตามที่กล่าวอ้าง
แต่ว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก ชื่อคุณตติยาตรังวัชรกุล
เป็นผู้นำมาเผยแพร่วันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมา
ขณะมวลน้ำได้ไหลทะลักจากเขื่อนลำปลอก
หลังฝนตกต่อเนื่อง สามถึงสี่ วันค่ะ
ส่งผลให้ถนนสายตรังพัทธลุงตั้งแต่ร้านเค้กคณิษฐา
สาขาอำเภอนายงจนถึงสุขสมบูรณ์รีสอร์ท

ทั้งนี้ทางจังหวัดได้ประกาศให้อำเภอนายงเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยแล้วนะคะ
ก็สรุปคือเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่สี่ธันวาคม

แล้วก็เหตุการณ์ไม่ได้เกิดที่ที่เขากล่าวอ้าง

ไม่ได้เกิดที่น้ำตกหนานหินท่าหาที่บ้านคิรีวงศ์อำเภอลานสกา

แต่จังหวัด ผิด คนละที่คนละวันคนละเหตุการณ์นะคะ แต่คนละ ที่อาอาอืม
นะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นที่ภาคใต้เหมือนกัน

ตรวจสอบเรื่องราวแบบนี้ได้เรื่อยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวใต้ด้วย
ที่อาจจะต้องประสบกับสถานการณ์ฝนตกน้ำท่วมนะคะ